บ่ายสองถึงบ่ายสาม ค่ะ เดี๋ยว ก่อนเลยคุณผู้ชมอาจจะสงสัยเราทำไม

กันเมื่อสักครู่ ออกกำลังกายไง ท่านี้ไง แกว่งแขนการแกว่งแขนก็เท่ากับการออก ช่วง

กายกันมา เพราะฉะนั้นนี่นี่เป็นไงนี่คือ
บางคนอาจจะเต้นก็ได้ ท่าแกว่งแขนเนี้ย ไม่ได้สับหมูหมูบดไปแล้ว เดี๋ยวท่าอะไรสับหมูหรือยังไง สับหมู

เรื่องแรกคุณผู้ชมครับจะพาไปที่จังหวัดยะลา

ทำให้ที่นั่นนะครับสดชื่นสดใส
เพราะว่ามีการทาสีแบบใหม่ขึ้นมา

ตรการตาไปติดตามกันครับ
โอ้เป็นไงสีสันแบบว่าสดใสมากจริง

สะดุดมากสะดุดล้มเลย
อ้าวคุณผู้ชมครับไม่ว่าใครนะครับผ่านไปผ่านมาแถวนั้นแถวย่านการค้าใจกลางเมืองยะลา
ตลอดแนวถนนรถไฟต้องเป็นแวะถ่ายรูปเก็บภาพเป็นที่ระลึกครับ
ด้วยความชื่นชอบสีสันหลากสีบนตึกที่เห็นอยู่นั่นเอง
นี่ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือกันระหว่างศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
ร่วมกับเทศบาลนครยะลานะครับ สนับสนุนสีทาตึกให้กับเจ้าของตึกครับ ค่ะ
ซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ตลอดแนวยาวจำนวน ยี่สิบสี่ คูหานะน้องใบตอง
ดูแล้วก็มีสีสันสวยงามสะดุดตา
แล้วก็ในโอกาสที่เดินทางมาจังหวัดยะลานะครับ
ใครที่เดินไปแถวนั้นโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางมากับขบวนรถไฟ
ที่มีสีสันก็บอกนะครับว่ามายืนมองทุกวันเลย
เพราะว่าดูแล้วสวยชอบไม่เคยเห็นแบบนี้เป็นสีรุ้ง
แต่ถ้าได้ทาสีทั้งสองฝั่ง

มีประชาชนมาชมมาดู
แล้วก็มาถ่ายรูปกันจำนวนมาก
เฉพาะช่วงเช้าไม่เชื่อไปฟังเสียงกันดูครับ

มันเป็นสีรุ้งเห็นสีแล้วก็รู้สึกสดชื่นไม่น่ากลัวแล้วมั้ง นะ
ใช่ใช่จริงพูดถึงนะมันก็ธรรมดาไปแล้วนะเออทำให้เรามันมันจะ

เพราะจากที่เขาทามาได้สองวันนี้นะรู้สึกว่ามีคนมายืนถ่ายรูปเต็มเลย
เออเพราะแทนที่ถ้าคนเขาจะกลัวเขาก็คงไม่กล้ามาถ่ายรูป เออ

ใช่สวยงามมากเห็นแบบนี้แล้วก็น่าไปถ่ายรูปเหมือนกันนะ ใช่
สำหรับโครงการทาสีตึกอาคารพาณิชย์ในครั้งนี้นับว่าได้ผลตอบรับดีมากนะครับ
เพราะว่าจากอาคารพาณิชย์ที่มีสภาพเก่าสร้างมานานกว่า สามสิบ ปีแล้ว
เขาบอกว่ามองไปเนี่ยก็มีพวกคราบตะไคร่น้ำอะไรพวกนี้ไง
ก็ทำให้ประชาชนแถวนั้นก็มีความรู้สึกที่ดีขึ้น
จากที่เคยรู้สึกไม่ดีจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่
แต้มสีสันแบบนี้ก็ทำให้เกิดความสวยงามสะดุดตา
ลดความน่ากลัวเพิ่มความน่ารักให้กับเมืองครับคุณผู้ชมครับ
ก็ทำให้เมืองดูมีสีสันสดใสแล้วก็ไปแวะเวียนผ่านไป
ก็ไปเซลฟี่ถ่ายรูปเก็บมาเป็นที่ระ
สีสันก็เหมือนน้องใบตองไงไม่เชื่อซูมปากแบบแดง
เป็นไงต้องเติมสีสันนะใช่ไหม
ใช่ชีวิตเราจะได้สดใสไง

น่านน่านแล้วว่าไงน่านแล้ว

เขาจัดทำตู้ปรายศนีย์ส่งบุญขึ้นมาเป็นแห่งแรกของประเทศไทย
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปวัดแล้วนะ ไม่ต้องคือตั้งอยู่ที่วัดค่ะ
แต่ว่ามีวิธีการแตกต่างกันออกไปยังไงที่จะต้องส่งปรายศนีย์
แล้วทำไมจะต้องส่งปรายศนีย์ไปชมกันเลยค่ะ
นี่ตู้ปรายศนีย์ส่งบุญสีแดงเหมือนตู้
ลักษณะเหมือนตู้ปรายศนีย์ส่งจดหมายธรรมดาเลยค่ะ
และตู้ปรายศนีย์ส่งบุญที่ว่าอันนี้นี่แหละค่ะ
ตั้งอยู่ที่วัดภูเก็ตตำบลวรนครอำเภอปัวจังหวัดน่านเจ้า ครับผม
และโดยปกตินะคะตามวัดทั่วไปจะตั้งตู้รับบริจาคตามจุดต่างภายในวัด
แต่สำหรับวัดภูเก็ตแห่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเป็นแบบตู้ปรายศนีย์ส่งบุญ

ใช่แต่ว่าอันนี้เป็นการส่งบุญถึงคนที่คุณรักนะคะ
จากการสอบถามพระครูสุธินนันทธรรมค่ะเจ้าอาวาสวัดภูเก็ต
เจ้าคณะอำเภอบ่อเกลือได้กล่าวว่า
การสร้างตู้ปรายศนีย์ส่งบุญที่ว่านี้
ได้รับคำแนะนำจากนักท่องเที่ยว

เหมือนที่เคยไปร่วมทำบุญที่ต่างประเทศนั่นเอง
ทางวัดภูเก็ตก็เลยได้สร้างขึ้นมาค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเมื่อญาติโยมมาไม่เจอพระ

โดยปัจจัยทั้งหมดที่ได้ก็จะนำไปเป็นค่าบูรณวัดค่าน้ำค่าไฟของวัดนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้
มือนกับการทำบุญทั่วไปของชาวพุทธมักจะอ้างถึงผู้มีพระคุณบิดามารดาแล้วก็ อุทิศไปให้เจ้าที่เจ้าฐานเจ้ากรรมนายเวรนะ ก็ เวลามาวัด ไม่พบพระสงฆ์ไม่พบ พระภิกษุสามเณร
ก็จะมาหยอดตรงนี้นะก็เป็นการ ทำแล้วก็อุทิศนะ
ก็รวมแล้วปัจจัยที่รวมมาทั้งหมดก็
เอาเป็นค่าบูรณะวัดวา
หรือเป็นค่าน้ำค่าไฟอะไรนี้ล่ะ
และสังเกตดูบริเวณตู้ปรายศนีย์
จะมีช่องทั้งหมดห้าช่องด้วยกัน
นั่นก็คืออุทิศให้บิดามานดาผู้มีพระคุณ
อุทิศให้เทวบุตรเทวดาประจำตัว
อุทิศให้เจ้าหน้าที่เจ้าที่เจ้าทางแม่พระธรณีค่ะ
อุทิศให้ตัวของเราเองญาติพี่น้องหรือคนรู้จัก
และช่องสุดท้ายก็คืออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนั่นเองนะคะ
มีห้าช่องด้วยกันแล้วก็ให้ประชาชนนักท่องเที่ยวเนี่ย

แล้วนำไปหยอดที่ตู้ปรายศนีย์ตามช่องต่าง
ที่ต้องการจะทำบุญนั่นเอง

จะส่งให้ใครก็เลือกให้ถูกตามช่อง

เขียนไว้มีบอกเลยอันนี้คือเราไม่ต้องแบบว่า
เขียนเองแล้วว่าจะอุทิศให้ใครบ้าง

พอได้ยินเสียงได้ยินชื่อนี้คันเลยใช่ไหม
ค่ะลมพิษขึ้นเลย
แต่ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ที่นั่นเขาปลูกหมามุ้ยแล้วก็สร้างรายได้ได้ดีอีกด้วย

ใช่ครับไปติดตามเรื่องนี้นะ
เห็นกันแล้วในจอนี่แหละหมามุ้ยที่คุณลุงเกษมโตมา
อายุเจ็ดสิบปีครับซึ่งเป็นปราชชาวบ้าน
บ้านท่าตะเพียนตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
ปลูกไว้ในพื้นที่หนึ่งไร่จากจำนวนยี่สิบไร่เป็นไร่นาสวนผสม
ตามแนวพระราชดำริเกษตรพอเพียงนั่นเอง

เดิมที่ทำหน้าทั้ง ยี่สิบ ไร่แต่กลับผลผลิตไม่ดีครับ
และราคาข้าวก็ถูกจึงได้ปรับพื้นที่นาเป็นไร่นาสวนผสม
ขุดบ่อปลาปลูกพืชผักสลับผลไม้ยืน
ตามแนวพระราชดำริเกษตรพอเพียงพร้อมทางได้นำพันหมามุ้ยนะ
มาทดลองปลูกกลับได้ผลผลิตดีครับโดยเฉพาะขณะนี้นะครับหมามุ้ยพันธุ์อินเดีย
มีราคากิโลกรัมละสามร้อยบาท

ส่วนหมามุ้ยพันธ์ไทยเขาบอกกิโลกรัมละสองร้อยบาทสร้างรายได้
อย่างงามเลยทีเดียวโอ้โหเป็นไงล่ะเจ้าหมาไม่พวกนี้
ต้องระวังนะมันคัน ส่วนการเพาะปลูกนั้นไม่ยากนะครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ
เหมือนการปลูกถั่วทั่วไปก็คือปลูกแบบหยอดเป็นหลุมหลุมละ สองถึงสาม เมล็ด
ไม่มีระยะปลูกที่แน่นอนปล่อยให้เจริญเติบโตตามธรรมชาติ
เป็นพืชพันธุ์เลื้อยพันค้างที่ทิ้งเอาไว้
แล้วก็ไม่มีการรดน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยใดทั้งสิ้นนะ
คือ ปลูกง่าย มากคือ หย่อนไว้แล้วก็ปล่อยให้โตตามธรรมชาติให้พันขึ้นไปเองโตแบบธรรมชาติเออ
นั่นประมาณอย่างนั้นแหละโดยหมามุ้ยพันธ์อินเดียครับ

จะมีสีเหลืองทองถึงเหลืองแก่

ใช้ไม้คีบถ่านเป็นเหล็กจับหมามุ้ยนะ
แล้วก็ใช้กันไก่ตัดคั่วออกมา
ป้องกันขนหมามุ้ยปลิวใส่นั่นเองมันปลิวใส่ขึ้นมานี่โอ้โห

จากนั้นครับก็นำมาตากแดดกับพื้นดิน
และใช้มูลลี่คลุมทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ
เล็ดในฝักหมามุ้ยก็จะหลุดออกมา
เก็บไปคั่วกับทรายในกระทะ
เสร็จแล้วสามารถนำไปขายได้ครับ

หลายคนสงสัยว่าเอาไปทำมาแล้วมันมีประโยชน์อะไร
สรรพคุณของหมามุ้ยครับบอกว่ามีมาก
ฟังให้ดีนะครับโดยเฉพาะคุณผู้ชาย

ตั้งแต่รากใบฝักเมล็ดเช่นใบรากเนี่ยเขาบอกแก้คัน
ใช้ถอนพิษล้างพิษเมล็ดเนี่ยใช้ทั้งกิน
โดยการคั่วนึ่งและบดเป็นผงเพื่อบำรุงกำลัง
เพิ่มน้ำเชื้อเขาบอกอย่างนั้น
พูดง่ายคือเพิ่มสมรรถภาพทางเพศ

แต่ต้องมาทำการผ่านกรรมวิธีก่อนนะ
ไม่ใช่กินสดเรียบร้อย โดยเฉพาะเนี่ย
เขาบอกเป็นยาบำรุงกำลังนะ
ช่วยทำให้ร่างกายสดชื่นกระปี้กระเป๋าครับ
เพิ่มความกระฉับกระเฉงช่วยทำให้นอนหลับสบาย

ที่สำคัญครับเพิ่มโอกาสการมีลูกมากขึ้นด้วย
ใครที่นะเขาบอกว่ามีปัญหามีลูกยาก

จากนี้ครับเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไป
ถ้าสนใจนะแล้วก็ต้องการไปศึกษาแปลงไร่นาสวนผสม
ไปหาคุณลุงเกษมได้เลยอยู่ที่บ้านท่าตะเคียน
ตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกครับ
โอ้โหจริงพูดถึงหมามุ้ยหลายคนก็คิดเหมือนดิฉันแหละจะต้องคันแน่นอนแต่ว่าพอฟังแล้วเนี่ยสรรพคุณเขาเยอะมากจริงโดยเฉพาะคุณผู้ชายนะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ย
เจอรีบซื้อรับรับประทานแล้วก็ส่งไลน์มาบอกกันด้วยอยากรู้มากเลยว่าจริงหรือเปล่า เชื่อว่าหลายๆคนอยากรู้แต่ต้องผ่านกรรมวิธีนะ

ไม่ได้เพราะว่าวิธีการเก็บคุณลุงก็บอกแล้วว่าจะต้องเป็นไปยังไงนะคะ
มีขั้นตอนต่างอย่าจับด้วยมือเปล่านะคะ
อันนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ
คุณผู้ชมมาต่อกันที่นี่จังหวัดตรัง
อันนี้นะเป็นอาหารราคาถูกแต่ว่าขายโต้รุ่ง
เพื่อให้น้องนิสิตนักศึกษารวมไปถึงคนที่เข้างานกะกลางคืน
ได้รับประทานอาหารที่อร่อยและราคาถูก
ในราคาสิบห้าบาทเท่านั้นจ้า
ปกติแล้ว สิบ บาท ยี่สิบ บาทเราก็เคยเห็นกันแล้ว
แต่ว่าอันนี้โต้รุ่งค่ะคุณ
เนี่ยลูกค้ายังต่อแถวเข้าคิวเลือกซื้อกันหนาแน่นแบบนี้เลยนะคะ
ขายอยู่ที่ตลาดท่ากลางในเขตเทศบาลนครตรังค่ะ

เจ้าของร้านบอกว่าอาหารมีด้วยกัน เจ็ดถึงแปด ชนิด

มันไก่ข้าวกระเทียมหมูทอดไข่ดาวข้าวมันหมูกรอบข้าวกะเพราไข่ดาว
ข้าวหมูหวานไข่ดาวและอีกหลากหลายเมนูค่ะ โอ้เยอะจัง
คือน้ำลายแป๊บหนึ่งนะคะโดยขายเพียงกล่องละสิบห้าบาทเท่านั้น
นอกจากนี้ค่ะ สิบห้าบาทจริงๆยังมีข้าวเหนียวสังขยา สิบห้าบาท
ข้าวเหนียวหน้ากุ้งกล่องละสามบาทเท่านั้น มี ของหวานด้วยอะไรนะข้าว เหนียว
ของหวานนี่เป็นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสังขยาข้าวเหนียวหน้ากุ้งนะคะ
ส่วนกลุ่มลูกค้านั่นก็คือวัยรุ่นนิสิตนักศึกษาที่นอนดึกกัน
แล้วเมื่อเขาเลิกเรียนหรือว่าอาจจะติวหนังสือดึกเลิกดึกนะคะ
ภารกิจต่างก็จะออกมาซื้ออาหารกลับไปรับประทาน
แล้วก็จะมาซื้อกันมากตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนสว่างเลยคุณ
และนี่ก็เพิ่งจะมาเปิดขายอาหารกล่องได้ประมาณเดือนเศษเท่านั้น
เพราะก่อนหน้านี้พี่สาวขายแต่ว่าหยุดไปก็ตัวเองก็เลยมาขายแทนนะคะ
ปรากฏว่าขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
เพราะว่าขายแค่กล่องละสิบห้าบาทเท่านั้น
เพื่อให้วัยรุ่นแล้วก็นิสิตนักศึกษาที่มีเงินน้อยเนี่ย
สามารถกินข้าวเพียงกล่องเดียวแล้วก็อิ่มเลยนะคะ
ในแต่ละวันก็จะสามารถขายได้วันละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กล่องค่ะ
โอ้โหเยอะนะ เขาเรียกได้ว่าขายแบบขายเกลี้ยงเลย
ใช่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กล่องคืนนึง โอ้โห กล่องละ สิบห้า บาท โอ้ยไม่อยากจะคิด

ใช่แล้วเด็กนักศึกษานะคะดึกเนี่ยอ่านหนังสือก็หิว
ไม่มีอะไรทานอย่างนี้ได้ข้าวกล่องราคาสิบห้าบาทก็อิ่มท้องสบายกันไปเลย
เห็นแบบนี้น่าจะอิ่มท้องอิ่มใจด้วยนะ
ใช่แล้วเรียกน้ำย่อยกันมาแล้วใช่ไหมเรื่องอาหาร
เพราะฉะนั้นช่วงหน้าของกินรออยู่อีกเพียบเลย